ว่าคุณเป้ยมาเหนือชั้นยื่นข้อเสนอให้สามีเซ็นมอบมรดก
แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดให้กับเธอแล้วก็ลูกชายของเธอน้อง โปรด นั่นเองนะคะ อุ๊ย แรงค่ะ
เรื่องนี้คุณแม่จะไม่ยอมรออีกต่อไปรีบออกมาชี้แจงแถลงไขเป็นการด่วนว่ายังไง

เคลียร์ค่ะปัญหาเตียงหักไปไม่ทันไรก็เกิดเรื่องต่อเนื่องขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะ
สำหรับนักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่งเป้ยปานวาดหลังจากที่มีเว็บไซต์ดังเปิดประเด็น
ว่าที่ปัญหาครอบครัวร้าวจบลงได้ดีเพราะเป้ยมีหลักฐานที่แน่นหนาในพฤติกรรมของป๊อปนิธิ
พร้อมกับยื่นคำขาดให้ฝ่ายชายเซ็นมอบทรัพย์สินทุกอย่างให้กับเธอและลูกชาย
โดยนักแสดงสาวเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่าเข้าใจสังคมของการเป็นคนในวงการบันเทิงดี
เพราะเจ้าตัวอยู่มานานจึงไม่คิดโกรธเคืองและเอาเรื่องผู้ที่สร้างข่าว
แต่เพียงแค่อยากชี้แจงในข้อเท็จจริงส่วนความสัมพันธ์ของเธอและสามีในตอนนี้
อยู่ในระดับที่ปกติและค่อยๆปรับจูนกันไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยความที่อยู่วงการ
มานานคือเห็นอะไรมาเยอะนะก็เลยก็เลยไม่ได้ตกใจหรือว่าไม่ได้โกรธเพราะว่าเข้าใจเวลา เวลาสื่อลงอะไรคือเข้าใจนะไม่เลยไม่ตกใจอะไรมากมายเขาก็คงแบบว่าอยากมีอะไรที่บอกว่าลงเอออะไรอย่างเงี้ยตัวเราก็เข้าใจนะแต่เราก็แค่อยากจะชี้แจงว่าเราไม่ได้ทำก็แค่นั้นเองนั่นมันไม่ใช่ความรักแล้วเปล่าอะ มันไม่ใช่ความรักแล้วถ้าแบบนั้นอะ